ชายวัยสามสิบเก้าปีที่ป่วยติดเตียง

แล้วพอปั๊มเนี่ยก็ขึ้นมาแต่เห็นว่าหยุดไปห้านาทีเลยค่ะ
ซึ่งแม่บอกเอ๊ะที่มันเข้ามา

ใช่แม่สงสัยเลยว่าที่อยู่ในร่างนี้

แล้วก็เนี่ยอย่างที่เห็นแขนขาลีบ
แล้วก็ขยับเคลื่อนไหวร่างกายไม่ได้อะ

ใช่เหมือนเขาสื่อสารได้ด้วยการกระพริบตาค่ะพี่อุ๋ย
อ่าอยู่คอนโดแถวกรุงเทพ

นี่นะฮะ อาการก็สุดลงเรื่อยสุดลงเรื่อย

ร่างกายผ่ายผอมแขนขาเหลือนิดเดียว

ท่านผู้ชมครับคุณแม่ของโจอันเนี่ย ของคุณโจอันเนี่ย
เขาอยากให้หมอปลามือปราบสัมภเวสีมาช่วยหน่อยนะ
หลายครั้งหลายหนลูกชายหัวใจหยุดเต้นไป
บางทีหยุดไปเนี่ยสามรอบก็มี

แต่ไอ้ที่ฟื้นกลับมาเนี่ยมันใช่ดวงจิตของลูกชายหรือเปล่า

ที่แม่สงสัยนะ แล้วแม่เองเนี่ย ไอ้คอนโดที่อยู่เนี่ยตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพ
เนี่ยซื้อคอนโดไว้อะห้องที่ซื้อเนี่ยมันมีผู้หญิงเขา
คนที่อยู่เดิมเนี่ยเขาผูกคอตาย ตอนนั้นก็ไม่ได้คิดอะไรมาก
เคยมีคนทักนั่นแหละพระก็ทักนะคนที่เป็นร่างทรงก็ทัก
แต่แม่ก็อ้าวไม่เป็นไรหรอกนะ สุดท้ายอันนี้ซื้อคอนโดปีห้าศูนย์นะ
ปีห้าแปดอยู่ดีลูกชายหมดสติเป็นเจ้าชายนิทราไปชั่วขณะ
แต่กลายเป็นว่าทุกบ่ายสองโจอันจะมีอาการคล้ายกับ
ถูกคนกระทืบกลางตัวจนตัวงอแล้วเกร็งไปหมด
ก็เลยอยากให้หมอปลาเนี่ยมาดูให้หน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น
คือป่วยติดเตียงก็เอาล่ะแต่ทำไมอาการมันไม่ดีขึ้นเลยอะ

ท่านผู้ชมครับดูหมอปลาหน่อยวันนี้หมอปลามาแล้วนะฮะ
เพื่อจะมาช่วยดูอาการให้
วันนี้มาที่บ้านนะบ้านของโจอัน
ที่ปฐุมธานีนะครับ
คือตอนที่แม่ของคุณโจอันเล่าให้ฟังมากอะ
ถูกคนเหมือนกับกระทืบจนตัวงอจนเกร็งไปหมด
อยู่ตรงนี้เนี่ยหมอปลามีอาการแปลก
แบบที่เวลาเจออะไรที่มันเหมือนสัมภเวษีอะฮะ
ผอืดผอม นี่คลื่นไส้

เราบอกปล่อยลูกเถอะรอบแล้ว หลับสองรอบแล้ว ปกติจะไม่หลับ พ่อแม่กับลูกเนี่ยผมเริ่มแย่ รู้สึกคุณพ่อแม่ ตอนบ่ายสองเป็นไงแม่เล่าบอกหมอปลา แล้วก็เหมือนคน
เหยียบลูกเป็นคอนโดเป็นตึกอะ

เราต้องจับลูกกอดไว้เราบอกปล่อยลูกเถอะอย่าทำอะไรลูกเลย
แล้วปกตินะลูกจะไม่หลับวันนี้หลับสองรอบแล้ว
พอเห็นหมอปลามีอาการดิฉันเริ่มมีอาการเลยค่ะ
ชาวบ้านเคยขี่จักรยานยนต์ใช่ไหม คือเห็นบอกว่า
เหมือนแม่เคยเล่าให้ฟังว่าขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อน
แล้วเจอทางสามแพร่งอยู่เขาก็เป็นลมหมดสติไปเลย
ซึ่งตอนนั้นเพื่อนก็ไม่ได้พาหาหมอด้วย
เพราะนึกว่าเหมือนแค่เป็นลมไปเฉย
คือเหมือนหัวใจหยุดเต้นไปประมาณห้านาทีค่ะ

แล้วแม่ก็เคยพาลูกชายไปดูแลที่คอนโด

หนักกว่าเดิมอีกเหมือนมีคนมากระทืบอะไรพวกนี้

ลูกจะมีอาการเหมือนมีคนมาเหยียบกลางร่างอะไรแบบนี้
ที่ที่เขาบอกนะคะ แล้วมีหัวใจหยุดเต้นเป็นระยะแต่ก็กลับมา
ตลอดก็เลยเอ๊ะตกลงเป็นดวงจิตของใครกันแน่ นี่พาลูกกลับมาอยู่ที่บ้านที่ปฐุมธา ไม่แต่อันเนี้ย
ถ้าถึงขั้นหัวใจหยุดเต้นบ่อยนี่ต้องหาหมอแล้วนะอันตราย นี่แล้วนี่ตอนตอนจะถึงห้องถึงเตียงที่

พอยิ่งเข้าไปเนี่ยอาการยิ่งหนักกว่าเดิม
ค่ะ แม่เปิดไฟ
นี่หมอปลาก็ให้แม่พามาที่ห้องของโจอันนะฮะ
มาถึงเนี่ยหมอปลามีอาการหนักกว่าเดิมนะครับ
ต้องเอากระดาษทิชชู่มาเช็ดน้ำมูก

เนี่ยก่อนจะทำพิธีเนี่ยหมอปลาบอกมันสัมผัสได้ถึงวิญญาณ

หลังจากตรวจสอบดูอะไรเสร็จเรียบร้อย

โจอันหมดสติป่วยติดเตียงลักษณะแบบนี้เนี่ย

เพราะมีวิญญาณของผีผู้หญิง
ที่ผูกคอตายในคอนโดของแม่เนี่ยมาสิงร่างอยู่
ทำให้มีอาการมือเกร็งเท้าเกร็ง
เหมือนจิตสุดท้ายที่ทรมานกับการผูกคอตาย
ผีผู้หญิงตัวนี้เนี่ยจะสิงร่างโจอัน

หากไม่ได้อยู่ในร่างนี้ ก็จะไปหาร่างใหม่อยู่

หมอปลาก็เลยถามคุณแม่บอกแม่รับได้ไหม
อันต้องเสียชีวิตภายในสามสัปดาห์

เพราะไม่อยากให้ลูกชายทรมานอีกต่อไป
รับได้รับไม่ได้ก็อรัชพรดูก็แล้วกันคุณแม่บอกว่า
นี่แม่เตรียมรูปหน้าศพลูกชายไว้แล้วนะ
แล้วก็เซ็นบริจาคอวัยวะของลูกชายทั้งหมดเอาไว้แล้ว

อันนี้แม่บอกจะใช้รูปนี้ตอนนั้นยังพอชูนิ้วได้นะ

กระพริบตาได้อย่างเดียวเองอะค่ะ คนที่ฆ่าตัวตายอารมณ์มันจะเป็นแบบนี้ครับ
มันจะมืดแล้วเหมือนตัวเองจะดิ้น และถ้า
แล้วไปเจอใครเดินผ่านจังหวะที่เขาดิ้นเนี่ยเหมือนเท้าหรือร่างกายเขาโดนผ่านปั๊บเนี่ยเขาพยายามที่จะแฝงร่างนั้นเพื่อหาที่อยู่และไปต่อ แล้วแม่โทษตัวเองบ้างไหม ทำไมลงเหมือน
แม่ก็รู้ว่า เออเขาผูกคอตาย แต่แม่ดันทุรังอะ แล้วแม่ก็เห็นผีอะ

เคยคิดโทษตัวเองไหมตอนเนี้ย คิดนะทุกวันนี้เรา คิดตลอดว่า ผิดที่เรา ตอนที่แม่ส่งเรื่องไปผมเชื่อว่า แม่คงไม่กล้าให้เราทำพิธีให้เขาเสียชีวิตเพราะเห็นเขารักลูกเขามาก
ตกลงคุณแม่ยินยอมนะฮะหมอปลาก็เลยทำพิธีให้นะครับ

แม่กับญาติเอานี่น้ำมา
รูปเท้าล้างเท้าขออโหสิกรรมจากโจอันกัน
แม่ก็บอกไม่อยากให้ลูกทรมานบอกข้างหูลูกชาย
ไม่อยากให้เจ็บปวดแล้วก็เอาสายสินมาพันที่ศีรษะลูกชายสามรอบ
หมอปลาก็เขียนชื่อโจอันจุดทูบหนึ่งดอกไปยืนที่หัวเตียง
แล้วก็ใช้มือจับศีรษะทำพิธีนะครับ
ทำไปก็มีอาการไปนะหมอปลาผอืดผอมอะไรต่างนานาไป

คำแรกที่ท่องนโมหมอปลาบอกโอ้โหกลิ่นเหมือนกลิ่นวิญญาณกลิ่นศพมันตีขึ้นจมูกเลย
สัมผัสสัมผัสได้เลยว่าวิญญาณเนี่ยไม่ยอมให้ทำพิธี
ถึงขั้นต้องขอพักออกไปล้างหน้าล้างตาข้างนอกก่อน
หมอปลาบอกตั้งแต่ทำพิธีมาไม่เคยเจอแบบหนักขนาดนี้มาก่อน
น่าจะเพราะอยู่ในร่างมานานพลังงานวิญญาณเลยเยอะเหลือเกิน
แล้วอะไรมันจะโหดร้ายขนาดนี้วิญญาณตัวนี้เนี่ยหมอปลาบอกถ้าออกจากร่างนี้
ต้องไปหาร่างอื่นอย่างเงี้หรอ มันไม่จำกัดที่ต้นต่อจัดการวิญญาณไปเลย
เออกำลังจะถามกันว่าแล้วทำพิธีนี่มันมันปราบผีไม่ได้ใช่ไหม
ไปดูตอนที่ไปทำพิธีอีกรอบหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
คือหมอปลาไปถึงต้องบอกไม่ต้องมามองกูอย่างนี้เหมือนคุยกับวิญญาณเลยนะฮะ
บอกวิญญาณจ้องตลอดเลยสุดท้ายก็ทำพิธีได้นะครับ
หมอปลาขู่บอกถ้าไม่ให้ทำพิธีเนี่ยจะไม่ทำบุญที่ส่วนกุศลให้
และให้แม่เอาน้ำใส่แก้วเอามือน้องจุ่มลงน้ำแล้วก็ท่องนโม
เรียกชื่อน้องโจอันนะฮะ ให้กรวดน้ำแล้วไปเทใต้ต้นไม้หน้าบ้าน
หมอปลาบอกว่าเชื่อว่าส่วนหนึ่งวิญญาณต้องตามหมอปลากลับไปด้วยแน่
เพราะร่างกายหมอปลาตอนนี้อ่อนเพลียเหลือเกิน
ลักษณะดวงจิตวิญญาณผู้หญิงตัวนี้ตนนี้อาฆาตแรงจริง
แต่อันนี้ผมฝืนถึงสองครั้งแต่มันทนไม่ได้
มันมันคุมตัวเองไม่ได้แม้กระทั่งตัวของนักข่าวเองอะ
เมื่อกี้ยังยังแย่แล้วมันตรงความแปลกตรงที่ว่า
พอผมเริ่มนโมสามจบเนี่ยผมได้กลิ่นศพเข้ามาเลย
มาระยะเดียวแล้วมันก็หายไปเลยแบบ
ตอนนี้นะในความรู้สึกผมผมร้อนไปทั้งตัว
ผมหนาวร้อนแบบเป็นไข้
เสร็จเรียบร้อยคุณแม่ก็ขอบคุณหมอปลานะฮะ
แม่บอกแม่ก็สัมผัสได้เหมือนกันอันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะ